ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญ
นะครับในการที่จะพัฒนาเด็กเนี่ยนะครับไปสู่อาชีพ

คุณก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ระบบอาชีพ
มากกว่าคนคนที่ เล่นตำแหน่งได้น้อย
ตอนนี้เราก็ยังมีอยู่

ก็จะเป็น สิบสี่ ปีก็ไปกลับ
ก็ใช้เด็กพื้นที่ที่นี่เรียนที่วัดเขียนเขต
ส่วน สิบหก ปีเนี่ยเราใช้โรงเรียนธัญบุรี
ก็ทางโรงเรียนเขารับผิดชอบให้นะครับส่วน สิบแปด ปีเราก็ใช้ของกรุงเทพคริสเตียนเขาก็จะดูแล ใน
เป็นตัวแทนของสโมสรในการแข่งขันยูฟลีกนะครับในปีนี้ที่จะกลับมา

ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญ
นะครับในการที่จะพัฒนาเด็กเนี่ย นะครับ ไปสู่อาชีพ
ตอนนั้นก็จะมีชุด สิบ ขวบ สิบสอง ขวบ สิบสี่ ขวบ สิบหก ขวบ

นะครับเราก็มีแคมป์มีที่พงที่พัก

มีโค้ชมาประจำในแต่ละชุด
แล้วตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ที่ทุกสโมสรก็

ควรจะมีระบบของเยาวชนเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่นะครับนักกีฬาเยาวชนในทุกสโมสร
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกนะครับ
มันไม่มีใครที่จะ เล่นระบบเยาวชนเสร็จแล้วขึ้นไปสู่อาชีพได้
Percentage ในการที่จะนักเตะเหล่านี้ที่อยู่ในสโมสรทั่วโลกนะ
มันจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมว่า
จากระบบเยาวชนไปสู่ระบบอาชีพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะยากอยู่
อย่างแรกก็คือเรื่องของอายุความสามารถของนักกีฬา แล้วก็อะไรอีก
หลายอย่างความพร้อมในการที่นักกีฬาเยาวชนขึ้นไปสู่อาชีพเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้อีกเยอะนึงก่อนที่จะขึ้นไปเป็นอาชีพ
ซึ่งตรงนี้นะครับระบบทั่วโลกก็มีเหมือนกันหมด
แต่มันก็จะมีนักเตะบางคนที่เก่งมากๆเลย เต็มที่ผมให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ได้ นะครับที่เราเห็นชัดๆคือ
จะเห็นก็คือแบบพวกนักเตะโด่งดังแล้วโอ้โหแบบเป็นอมตะ
จำนวนนักเตะที่มีทั่วโลก ถูกไหม
งั้นพอนักเตะเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นไปเป็นนักเตะอาชีพชุดใหญ่
ตรงนี้แหละเป็นช่วงที่จะวัดแหละว่าเขาจะไปต่อได้ไหม นะครับ
แม้ทั้งในอาเซียนเอเชีย ยุโรปอเมริกาทั่วโลกแล้วกันฟุตบอล
แต่ก็ไม่ได้ลงนะ สำรองไปเรียนรู้
หรือว่าอาจจะไม่ถึงได้ขึ้นมาอาจจะ สิบห้า
ที่เรามีอยู่ในบ้านเรา ซึ่งอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ไปไหน
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรายังไม่มีที่รองรับให้กับเด็กเหล่านี้
บางคนก็เลิกไปกลางคันมห้าก็เลิกหรือว่าบางคนอาจจะ
เหมือนเป็นหางานไปด้วย

ตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่บ้านเรายังยังขาด
เรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการต่อยอดตรงนี้

เพราะว่าในเรื่องเด็กที่จบมหกแล้วเนี่ย

ตรงนี้พี่อยากจะแนะนำคือ ระบบมหาลัย
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถรองรับได้ทั่วประเทศ
อย่างน้อย สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเหล่านี้จะมีโอกาสที่จะไปพัฒนา
แล้วก็ต่อยอด หรือว่าสร้างฝันของเขาไปสู่นักกีฬาอาชีพได้
เพราะอะไรมสี่มห้ามหก ทุกคนอาจจะเห็นความแตกต่างกัน
เพราะว่าเด็กคนนี้มีความเร็วมีความสามารถมีทักษะ

ก็คือความมุ่งมั่น
มหาลัยคนข้างนอกทำกิจกรรมเล่นฟุตบอล
และตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่วัดแหละอีกส่วนหนึ่งเป็นตัวกรองแล้วก็ให้โอกาสเด็กที่ไม่ได้มีโอกาสเล่นทีสามทีสองหรือว่าทีหนึ่ง
ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำฟุตบอลเนี่ยควรจะเปิดโอกาสตรงนี้
แล้วเด็กเหล่านี้ผมเชื่อว่า มันจะพัฒนาอีก สี่ ปีในมหาลัยแล้วไปเล่นอาชีพให้คุณได้
แล้วเยอะด้วยซึ่งเด็กตรงนี้ยังขาดโอกาสอยู่
แล้วเรื่องของการจัดการแข่งขันบ้านเราเองก็ยังไม่ค่อยที่จะเป็น มาตรฐานเท่าที่ควร

ให้เขาได้สร้างโอกาสพัฒนาตัวเอง
แล้วอย่าลืมว่าในมหาลัยทุกมหาลัยทั่วประเทศเนี่ย
ถ้าคุณมีคณะ วิทยาศาสตร์และการกีฬา
ผมเชื่อว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทั่วประเทศมี
งั้นเด็กเหล่านี้ จะเรียนรู้ทุกอย่างเลย

เด็กเหล่านี้เอามาได้เรียนรู้
นอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วย
ตรงนี้ถ้ามีการการพูดคุยกันระดับผู้ใหญ่เนี่ย
ผมเชื่ออะไรนักบอลบ้านเราจะมีคุณภาพมากขึ้น

ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดหลักที่ที่บอกว่าความเปลี่ยนแปลง
ในการที่เด็กจาก เยาวชนไปสู่มหาวิทยาลัยแล้วก็สู่อาชีพ
ที่จะจบมห้ามหกแล้วก็ไปเล่นอาชีพ
ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน

แล้วผมเชื่อว่าเด็กที่จบมหาลัยเนี่ยเล่นฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อเลยว่าจะมีไอเดียที่ดีมีร่างกาย
ที่แข็งแรงมีความเป็นอาชีพ

ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ย

ในการที่จะจัดฟุตบอล มหาลัยหรือว่ายูลีกเนี่ย
ให้มีความเข้มข้นแล้วก็ให้มีความเป็นคล้ายๆกึ่งอาชีพ

พอจบปุ๊บเขาสามารถไปต่อยอดได้

ก็ยังมีปริญญาติดตัวไปทำงานได้

พ่อแม่ผู้ปกครองบ้านเราก็จะคิดว่า

แล้วคุณไม่เห็นศักยภาพลูกของคุณเอง
มันก็เหมือนไม่ได้ลอง บางคนตัวใหญ่มีความเร็ว มีพรสวรรค์ในการที่จะเป็นศูนย์หน้า
มันต้องลองฟุตบอลไม่ใช่คุณจะเล่นศูนย์หน้าอย่างเดียวศูนย์หน้าไม่ได้เล่นปีก ปีกไม่ได้เล่นมิดฟิลด์
คือนักกีฬาบ้านเราเนี่ย ผมมองว่าควรจะมีความหลากหลายมากกว่านี้
ฟุตบอล ถ้าคุณเข้าใจวิธีการคุณสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่ง บทบาทหน้าที่แต่ละตำแหน่งมันใกล้เคียงกัน
รับลุกเหมือนกัน การวิ่งการเล่นเวลาเล่นคุณเล่นเกมรับคุณเล่นเกมรุกมันเหมือนกันเพราะมันเล่นทั้งทีม
คุณก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ระบบอาชีพมากกว่าคนคนที่ เล่นตำแหน่งได้น้อย
แล้วก็เข้าใจตัวนักกีฬาว่าเขาไปได้ไหม
ถ้าไปได้ ผลักดัน

อาจจะยังไม่ถึงนะ
แล้วนักกีฬาก็ยังยังสามารถที่จะ ไปสู่เส้นทางนี้
มันต้องใช้เวลาอาจจะยาวนานขึ้น

ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะเป็นนักบอลอาชีพ
เหมือนที่เราคุยกันว่าเด็กที่จบมห้ามหก
ไปเรียนต่อมหาลัยอาจจะเป็นอาชีพก็ได้ในอนาคต
อย่างจักรพันธ์เนี่ยนะพีระดลอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นมาได้
อย่างวีระเทพป้อมพันธ์ เหมือนกันพวก
พวกนี้ไปซึมซับ ไปเล่นไว้เข้าตามากเฮ้ย
ขึ้นไทยลีกได้เลยเพราะอะไรเขาพร้อมแล้ว
ยี่สิบสาม นี่ร่างกายเราพร้อมที่จะไปสู่ไปสู่ทีมชาติได้
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็จะมีอีก step นึง

ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไม่ใช่ทุกคน
ที่คิดว่ามห้ามหกจบแล้วไปต่อไม่ได้ไม่ใช่
คุณต้องไปหาที่พักอีกนิดนึง แล้วจะกลับมาได้

ความเป็นมืออาชีพ ความมุ่งมั่น passion

การเป็นอาชีพมันก็จะมาเร็วขึ้น

ปีนี้มีการเตรียมทีมที่ดีนะครับ
เป้าหมายก็คือค่อนข้างที่จะใหญ่
แล้วทุกคนก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะได้แชมป์ นะ
ใน ไทยลีกในในปีนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่ามีมีทีมที่อยากจะได้แชมป์เหมือนเรา นะ
บุรีรัมย์ก็เป็นแชมป์เก่านะก็จากการเล่นมันก็เห็นอยู่ละไดกินเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็แมตช์แข่งขันที่มีอยู่เนี่ยมันจะทดแทนแล้วก็ เข้ามามีองค์ประกอบแบบไหนบ้าง
นะครับเพราะว่าทุกทีมก็เล่นเหมือนกันงั้นก็อยู่ที่การวางแผนละแล้วก็จำนวนผู้เล่น
แล้วก็แท็กติกต่างๆนะแล้วก็โอกาสด้วยเรื่องของ การวางแผนการเล่น
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ตรงนี้สำคัญมากๆ
สภาพสนามในช่วงหน้าฝนนี่แหละมันจะเป็นตัวแปร
ผมว่าความแตกต่างมันก็จะไม่ค่อยมีมาก
แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเล่นใน condition ที่ไม่ดีแตกต่างจากเราไปเนี่ย
มันก็อาจจะทำให้แท็กติกการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นเรามีการเปลี่ยนแปลงไป
ทีมที่คิดว่าเราชนะง่ายๆมันไม่ง่ายละ
บ้านเราไงต้องใช้จริงแล้วบอลอังกฤษก็ยังช้าก็ยังเห็นอยู่เลยว่า
วิธีการใช้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบเราก็จะพัฒนาไปเรื่อย
นะครับในจังหวะไหนควรที่เราจะจะต้องเป่าจังหวะไหนควรที่จะไม่เป่าอะไรเงี้ย

แล้วเราก็จะเห็นข้อดีในการใช้มากขึ้น
ทั้งแฟนบอล ทั้ง นักกีฬา นะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันเนี่ยตัว ล่าง ด้านล่าง สุดใช่ไหม
มันทำรู้สึกว่ามัน มันมันควรจะเป็นแบบนั้น
มันไม่ใช่แล้วในความคิดพี่ฟุตบอลมันเป็นเรื่องของธุรกิจไปแล้ว นะครับ
ผลการแข่งขันเนี่ยมันสามารถตัดสินได้เลยว่าสโมสรจะไปยังไง
ฟุตบอลเป็นโลกของธุรกิจกีฬากีฬายาวิเศษมันไม่มีแล้ว
คำพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับ
แต่มันยังแฝงด้วยของ เขาเรียกว่า คุณภาพในตัวของของนักกีฬาความมีน้ำใจ
โดยถูกต้องตามกติกา งั้น
เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องสอนนักกีฬาด้วย
นะเรื่องของการพุ่งล้มพุ่งล้มเนี่ยมันก็ยังมีอยู่

เรียกว่าจิตใจที่เป็นอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมอาชีพกัน
การรักษาเพื่อนร่วมอาชีพกันในการเข้าบอลการเข้าหาบอลการปะทะกันอะไรเนี่ย
มันต้องค่อนข้างจะ fair play ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสอน
แล้วเหตุการณ์ต่างมันก็จะเบาลงดูบอลสนุกขึ้น